ถืออาวุธถือไม้มา
แล้วพอตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเจอยาบ้าเป็นร้อยเม็ดเลย
เวลาเขาเสพเขาไม่ได้เสพทีละเม็ดค่ะ

เดี๋ยวดูจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับตัวหน่อยนะคะ

เมื่อกี้อุตส่าห์เข้าประชิดตัวได้แล้ว

มานั่งยองแล้วก็ลุกขึ้นไปแบบนี้

เขาไปอยู่ที่บ้านหลังท้ายซอยเลย

แล้วบ้านหลังนั้นถามว่าเป็นบ้านของนาย

กับปล่อยทิ้งร้างไว้เพราะว่าบ้านหลังนี้หลุดจำนอง
ทีนี้พอกลางค่ำกลางคืนบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นแหล่งมั่วสุมเลย
กลุ่มวัยรุ่นก็ไปมาเข้าออกบ้านหลังนี้ทั้งคืน
ตัวนายเสรีเองก็เสพยาบ้าแล้วก็เอะอะคุ้มคลั่งไม่ได้สนใจใคร
บางทีนะถือไม้บ้างถืออาวุธบ้างเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาก็กลัวสิ
แล้วถ้าเกิดใครไปมองหน้าเสรีนะนี่อันนี้อันนี้ตอนที่เขาคุ้มคลั่งนะเห็นไหม
ถืออาวุธแล้วก็เดินไปอยู่ในซอยแบบนี้ค่ะ
ถือมีดนะฮะ ใช่ซึ่งเวลาเพื่อนบ้านเขามองหน้า
เสรีจะบอกว่าเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาจับเลย
บางทีก็เดินอยู่หน้าระเบียงบ้านแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไงเขาไม่รู้ว่าวันไหนเสรีอาจจะอาการ หนัก ขึ้นมามันเป็นบ้านเช่าอะบ้าน
แล้วก็มาทำร้ายชาวบ้านไหมเขาก็เลยแจ้งตำรวจให้ไปคุมตัว
ทีนี้พอไปคุมตัวนายเสรีได้นี่ตอนเข้ามาในบ้านนะ
ตำรวจก็เตรียมมือถือถ่ายหลักฐานเลย
ถามว่าเจออะไรบ้างในบ้านหลังนี้
เจอยาบ้าค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเมตร
นี่ตั้งอยู่ตรงนี้ใส่อยู่ในซองพลาสติกใสวาง
บนโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านไม่ได้หลบอะไรเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยเอาของกลางทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็นำตัวนายเสรีไปโรงพัก
ตอนสอบนายเสรีนะพูดยังไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม

ถามว่าเสรีเสพยาบ้าจริงหรือเปล่า

โอ้โห โอ้เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยละกันค่ะ
ยาบ้าเราเอามาจากไหน ยาบ้าบ่ ผมทำเอง ผมทำเอง ครับ นะ ฮะ บ่ ไม่ได้ซื้อมาบ่ ทำเยอะไหม
บ่มีการผลิตถอดแล้ว เออเออ ผมนั่งทำมาเอง นั่งทำดูดเอง เหรอ
โอ้ย เนี่ย ผลิตเองทำเองดูดเอง โอ้ย ภูมิใจมากเลยฮะ
แล้วก็โดนจับแล้วนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้ก็เอาตัวไปตรวจฉี่เป็นสีม่วงแน่นอน
ก็แจ้งข้อหานะคะเสพและมียาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนี่ตอนที่มานั่งนับยาบ้านั่งเรียงยาบ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเม็ดค่ะคุณผู้ชม